อนข่าวนี้กันก่อนคุณผู้ชม
คุณแม่คนนึงเนี่ยโพสต์คลิปลงโซเชียล

วัยสองขวบเศษเท่านั้นแต่ปรากฏว่าน้องบอกว่าในบ้านเรามีผี
บอกไม่พอพาคุณแม่ไปชี้จุดด้วยอยู่ตรงไหนไปดูค่ะ
ผี ผีทำไม
ผีตกกรรม อะไรนะ

ตรงไหน ปิดตา ตา ไว้ ไหนตรงไหนมานี่
ตรงไหนผี นู่นผี
ฮะ ตรงไหนนะ ไหนไม่มี

ตรงไหน ฮะ

คุณแม่เนี่ยภาวะเลยเพราะว่าอะไรอยู่
ลูกของตัวเองสองขวบสองเดือนเอง
พูดยังไม่เก่งเลยนะพูดได้แค่คำสั้น
ตั้งแต่พูดได้ปกติเด็กพูดอะไร
พ่อแม่มัมมัมแต่ลูกเนี่ยพูดอยู่แต่คำว่าผีผีผี
แล้วก็ชี้อยู่นั่นแหละชั้นสองของบ้านเนี่ย
คือบางทีเนี่ยแม่ก็พยายามดูว่าลูกชี้อะไรเนาะมีลักษณะเป็นเงาดำๆบางครั้งก็ก้มหน้าคุณแม่บอกว่าก็เห็นแวบๆแบบนั้นเหมือนกัน ใจหนึ่งก็ขนลุกแล้วก็กลัวด้วยแล้วก็อยากจะเข้าไปดูรวบรวมความกล้าเดินไปที่ห้องที่ลูกชี้บ่อยๆนี่นะเป็นห้องแต่งตัวคุณผู้ชมพอเปิดไฟเท่านั้นแหละปรากฏจริงเหรอ ว่าก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนี่นะแต่ลูกก็ชี้ไปที่ห้องข้างๆอีกจากห้องแต่งตัวนู้น
ค่ะพอเดินเข้าไปดูก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีก่อนที่เธอจะตัดสินใจเอาคลิปเนี้ยมาโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ของตัวเองแล้วก็ระบุว่าตั้งแต่ลูกพูดได้ก็พูดแต่คำว่าผีผีผีสรุปเนี่ยลูกเธอเห็นจริงหรือเปล่าที่บ้านไม่เคยสอนลูกเลยไอ้คำว่าผีนะคะหรือว่าเปิดหนังผีหนังอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับผีไม่เคยให้ลูกได้ดูเลยสักครั้งคุณแม่เขาบอกว่าเจอแบบนี้แม่ขนหัวลุก
ภาวนาขอให้แค่ลูกชายเนี่ยมโนจิตคิดไปเองขอให้ทุกอย่างที่ลูกพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วกันเพราะแม่เองก็กลัวเหมือนกันขณะเดียวกันค่ะเธอก็ตั้งคำถามว่าเด็กเนี่ยเห็นผีได้จริงหรือเปล่า นอกจาก นี้ค่ะเธอก็ยังพาลูกไปพบจิตแพทย์เด็กมาแล้วนะหลายคนก็มีคำแนะนำไปแบบนี้ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าอาจจะมีคนเคเออ อา ๆ ๆ ยพูดเรื่องผี หรือว่าเล่นหลอกผีกับเด็กก็ได้ นะฮะก็เลย ทำให้แม่เนี่ยงงเข้าไปอีกแม่บอกว่าที่บ้าน อืมอ๋ อ